ความน่ารักของทางบ้านกันบ้างดีกว่านะครับ
บอกเลยว่าน้องคนนี้เขาไม่ได้อยู่ในอาการโกรธนะครับ
แต่อยู่ในโหมดที่กำลังจะยิ้ม

น้องคนนี้ชื่อน้องปลื้มครับ
อายุหนึ่งขวบหกเดือน
น้องปลื้มตัดผม คลิปนี้ผมกำลังโดนตัดผม
ตอนแรกก็ไม่พอใจอะเนาะลุงละ ก็กลัวมันจะไม่รอครับ
แต่พอตัดไปตัดมาหล่อนะเนี่ย

เห็นไหมพอหล่อเหมือนผมปุ๊บก็ดีใจเลยนะ
อะไรที่มันไม่ดีอย่าเก็บไปใส่ใจ

ขอบคุณคุณปุญชรัฐนะครับซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องปลื้มมากนะครับ
และลูกคุณได้ออกอากาศให้คนทั้งประเทศได้ดูแล้ว

ถูกต้องแล้วเสื้อยืดตลอดข่าวรุ่นขอให้รวยตัวนี้นะคะ
ไปเลยสำหรับใครที่ส่งคลิปมาแล้วคลิปของคุณได้รับคัดเลือกออกอากาศ
อยากได้เสื้อก็ส่งคลิปของคุณมาได้ทางอินบล็อกแฟนเพจตลอดข่าวเลยจ้า